พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ต่อเนื่องกันหน่อย
กรณีที่มีคนถูกเผาอยู่ในคอนโด
น่ากลัวมาก นะคะเป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วย

ตำรวจเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้แล้ว
สำหรับเหตุที่เกิดขึ้นภายในคอนโดเก้าชั้น
ย่านประชาชื่นวันกลางดึกวันนี้
ผู้บาดเจ็บเนี่ยก็เป็นคนป่วยติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้

และอย่างที่บอกไปส่วนผู้ก่อเหตุก็เป็นพ่อของผู้บาดเจ็บนั่นเอง
ที่อยู่ในอาการเมาสุรา
แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะให้ปากคำได้เลยนะ

กินเหล้าขาวเข้าไปเยอะนะคะก็เลยเกิดอาการเมา
ตอนนี้พนักงานสอบสวนค่ะสนทุ่งสองห้อง
รับแจ้งนะคะว่ามีผู้ที่ถูกเผาอยู่ในคอนโดแห่งหนึ่ง
ที่ซอยแจ้งวัฒนาหกแขวงทุ่งสองห้องย่านหลักสี่
ก็เลยรุดไปตรวจสอบพร้อมกับแจ้งเจ้าหน้าที่

ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นคอนโดสูงเก้าชั้นค่ะ
ที่ชั้นแปดเนี่ยในห้องเลขที่สอง
ไปตรวจสอบในห้องนอนค่ะพบแสงเพลิงแล้วก็กลุ่มควันพวยพุ่งออกมา
ผู้บาดเจ็บเป็นชายถูกไฟเผาทั้งตัว
เหลือเพียงแค่ส่วนหัวเท่านั้นที่ยังไม่ถูกไฟไหม้
ก็นอนร้องครวนคลางร้องขอความช่วยเหลืออยู่บนเตียงค่ะ
ต่อมาทราบชื่อก็คือนายปริญญาศรีนวลอายุสามสิบแปดปี
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบประถมพยาบาลเบื้องต้น
ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
ส่วนผู้ก่อเหตุทราบชื่อต่อมาคือนายอนุรักษ์ศรีนินอายุ หกสิบสี่ ปี
เป็นพ่อของผู้บาดเจ็บมีอาการเมาสุราพูดจาไม่รู้เรื่องค่ะ
ตำรวจคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ที่สอนอทุ่งสองห้อง
ไปสอบถามนางสาวชโรชาศรีนินอายุ สามสิบเก้า ปี เป็นพี่สาวของผู้บาดเจ็บ
ก็เล่าให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
กำลังเดินทางกลับจากทำงานย่านสุขุมวิทย์
ทีนี้เปิดประตูลิฟต์ออกมาได้ยินเสียงร้องของน้องชายจากในห้อง
แล้วก็เห็นพ่อเดินสวนออกมาคิดว่าเกิดเรื่องแน่ๆแล้วนะคะ
ก็เลยรีบวิ่งเข้าไปในบ้านก็ไปพบว่าที่ห้องนอน
มีแสงเพลิงทั่วห้องไปหมดเลยไปเห็นสภาพน้องชายที่ป่วย
เป็นโรคตับไตและหัวใจนอนอยู่บนเตียงโดยมีไฟไหม้ตามตัวค่ะ
ก็เลยรีบนำผ้าชุบน้ำแล้วก็ไปคลุมตัวน้องชาย
แล้วก็ใช้น้ำในห้องน้ำเนี่ยไปดับไฟแล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือ
เธอยังบอกอีกนะคะว่าผู้ก่อเหตุครั้งนี้คือพ่อแท้ๆ
ปกติแล้วมักจะกินเหล้าอยู่เป็นประจำ
พอเกิดอาการเมาก็ชอบหาเรื่องแล้วก็มักจะทำร้ายคนที่อยู่ในบ้านเสมอ
ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ร้ายแรงที่สุดเหมือนจะฆ่ากันให้ตายโดยสาเหตุหลักๆก็มาจากปัญหา
ครอบครัวที่สะสมมานานค่ะ พี่ได้ยินเสียงน้องเนี่ยกรีดร้องมา ดังถึงลิฟต์เลยพี่ตกใจรู้เลยแล้วก็ได้กลิ่นพวกกลิ่นไหม้แล้วก็ได้ควันก็ออกไป
พี่ก็รู้แล้วว่าห้องพี่แน่นอนเพราะว่าน้องไลน์มาแล้ว
พี่ก็เดินสวนกับเขาไม่ได้ทักพ่อหรอก
ก็คือวิ่งมาที่ห้องเนี่ยก็คือแบบ
คือเห็นน้องอะ โดนไฟแบบโดนพ่อแบบเอาน้ำมันเบนซิน
แล้วก็จุดไฟเผาอยู่ในห้องนอนกับแม่แล้วแม่เขาแบบเขาเพลียเนอะ
ทำงานเขาก็ยังไม่มีสติ
หนูเห็นได้หนูก็เลยแบบเออพี่ก็เลยแบบ
คว้าผ้าที่มันอยู่ด้านนอกเนี่ยผ้าที่เตรียมจะซัก
พี่ก็เลยเอาไปที่ห้องน้ำทุบทุบก็คือพยายามจะมีสติให้มาก
ทุบแล้วก็ลากถังน้ำมา

มันเป็นผ้าหมดเลยมันเป็นห้องนอนนะคะ
ส่วนในเรื่องของคดีนะคะพนักงานสอบสวนระบุว่า
ตอนนี้เบื้องต้นก็ยังไม่มีการแจ้งข้อหาใด

จากอาการเมาก่อนแล้วก็จะไปสอบสวนเพิ่มเติม
เพื่อหาสาเหตุในการก่อเหตุครั้งนี้ส่วนผู้บาดเจ็บตอนนี้ยังรักษาตัว
อยู่ในห้องไอซียูค่ะเหตุการณ์นี้เป็นปัญหาครอบครัว
จึงไม่อยากให้เกิดความรุนแรงแต่ว่าหากผู้บาดเจ็บเสียชีวิต
จะต้องแจ้งข้อกล่าวหาไปตามกฎหมายอาญา
นอกจากนี้ทางนิติบุคคลของคอนโดมิเนียม
ยังได้เข้ามาแจ้งความในข้อหาทำลายทรัพย์สินเสียหาย
รวมถึงให้ปากคำเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วค่ะ